วัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงศ์
หลังจากที่หวายปัญญาริสาค่ะได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้เราได้ชมกัน
ก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยเพราะว่าลุคที่ดูเซ็กซี่ขึ้น
รวมถึงไม่คิดจะสร้างกระแสใดค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสาวที่สลัดภาพนักร้องวัยใส
เปลี่ยนลุคมาเป็นสาวเซ็กซี่เต็มตัวอีกคน

หลังฟิตหุ่นรีดน้ำหนักตัวหายไปถึงเกือบสิบกิโลกรัมค่ะ
งานนี้ก็มีเสียงวิจารณ์ตามมานะคะ
ว่าทั้งการแต่งตัวแล้วก็ท่าเต้นที่ดูแรง
ก็เป็นเพราะเจ้าตัวนั้นหวังจะสร้างกระแสให้เป็นที่พูดถึง
ซึ่งนักร้องสาวก็ปฏิเสธย้ำชัดเลยค่ะ
ว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการทำงานเพลงเท่านั้น
ส่วนการแต่งตัวที่ดูเซ็กซี่ขึ้นนั้น
เจ้าตัวก็ตอบตามสไตล์สาวมั่น
ฟิตหุ่นมาทั้งทีก็ต้องมีโชว์บ้างเป็นธรรมดาค่ะ
สำหรับตัวหวายเองแล้วหวายรู้สึก healthy มากขึ้นค่ะ
เพราะว่าได้เข้าฟิตเน็ตตลอดเลยค่ะ

ก็พยายามที่จะให้มันเป็นอาหารที่คลีนมากขึ้นค่ะ
สำหรับหนูแล้วหนูรู้สึกเหมือนอุตส่าห์ฟิตมาแล้ว

เพราะว่าจะฟิตมาทำไมถ้าไม่อยากโชว์ทุกคนอะเนาะ
ก็อาจจะมีถ่ายรูปแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบไปถ่ายปกนิตยสาร
หรือไปถ่ายให้นิตยสารอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็โตขึ้นแล้วก็เลยยังอยากออกฮิปฮอปอยู่แต่
แต่เปลี่ยนมาเป็นแบบลุคที่มันดูเปรี้ยวขึ้นนิดนึงค่ะ
อาจจะไม่ถึงเซ็กซี่จ๋าแบบใส่สั้นมาก
แต่ว่าขอให้ดูเปรี้ยวสีจัดจ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องกระแสเนี่ยหนูไม่ได้ตั้งใจหวังเรื่องแบบ
เรื่องการแต่งตัวเลย
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมองว่าหนูแบบฟิตมากกว่าค่ะ
เพราะว่าหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องสเกลมากเลย
หรือเรื่องน้ำหนักแต่ว่าอยากที่จะให้ดูเฟิร์มมากกว่าค่ะ